แต่นะถ้าเป็นการเผยแพร่ ต่อสาธารณะนะฮะหรือเป็นการส่งเสริมธุรกิจ
เรียกว่าเป็นการสร้างรายได้ทางอ้อมแล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายๆ
ก็มีการเก็บนะจริงๆก็เก็บมา สิบห้า ปีแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหม่
อันนั้นเป็นธุรกิจที่ที่เรียกว่าเอาไปขายตรงๆไปตรงมาเลย
คือเอาไปแล้วก็ไปใช้ให้คนร้องก็เป็นการค้าอันหนึ่ง
จริงๆจริงๆก็ก็ก็ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องครั้งเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรก
นะผมว่ามีผมว่ามีคนรับทราบอยู่แล้วว่ามีการเก็บ

เนี่ยมันก็มีทราบแต่ว่าเขาไม่ขายเขาไม่ยอมจ่าย
ถึงบอกว่าไว้ก่อนอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย
อย่าง นะ อืม คือทางร้านจะอ้างไม่ได้ว่าไม่ทราบกฎตรงนี้คือ คุณกฤษเชื่อว่าทุกร้าน ที่ให้บริการน่าจะ ทราบ ครับ คือคือมันมันไม่ใช่มัน ไม่ใช่เรื่องใหม่เรา

ต็มหมดเราก็จะเห็นมาตลอดเวลาว่าเดี๋ยวก็มีอ้างไม่รู้อ้างไม่รู้หรือบางทีไม่ได้เกี่ยวแกรมมี่ยังอ้างแกรมมี่เลยแสดงว่ามันมีมันมีมาตลอดทุกคนรับทราบแต่ เนาะมาอาจจะบอกว่าไม่รู้ติดต่อที่ไหนทำไมเวลาด่านี่ด่าถูกต้องชื่อถูกทำไมติดต่อไม่ได้

ริงหมายคำถามมันกว้างจัง
ก็ อย่างเขาก็จะมีออกมาว่าเป็นแต่ละเพลงมีเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เพียงแต่ว่าคุณเราก็มีคุณจะชอบแบบไหนล่ะ ที่เรามีเราไม่ได้เราในในในในในเพลงที่เราจัดเก็บให้เนี่ย
เรามีแคตตาล็อกให้ดูว่าคุณจะใช้อะไร ว่าคุณจะใช้อย่างนี้เหมาะกับร้านคุณก็มีให้เลือก
ก็มีก็เป็นตามไซส์ร้านอย่าง Audio เนี่ยโดยเฉลี่ยก็ประมาณประมาณที่ที่ที่หมื่นสองต่อปี ซึ่งตกวันละสามสิบสามบาทเศษๆอะซึ่งแพงไหม นะมันไม่แพงหรอก
แต่ว่าเพียงแต่ว่าก็จะไม่อยากจ่ายคืออะไรของฟรีได้ก็จะเอาฟรีไว้ก่อนนะรอให้เป็นเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวก่อน
นะมันมันขับรถแล้วคุณเดินไปเลยไปนิดนึงแล้วไปยูเทิร์นก็ไม่เสียแล้วไง แต่คุณก็ต้องหาเรื่องให้มันเสีย
เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันมันหลายค่ายเหลือเกินอะ
คือบางทีอาจจะให้ค่ายนี้ค่ายนี้ไม่ยอม

การสร้างบรรยากาศเพลงในในร้านเนี่ย มันคงไม่ฟังข่าวมั้ง
ไหมฮะหรืออย่างที่บอกว่าเอาง่ายๆเอ่อมันมันคงจะเป็นลักษณะของร้าน
โดยเฉพาะร้านกาแฟแบบชิลๆเขาคงไม่เปิดเพลง อะไ

พอพศนี่มันเป็น tailor-made ในการดีไซน์หมดเนี่ยแล้วก็
แต่ความที่ผิดความที่เขาไม่รู้ละเอียดว่า

เนี่ยเขาอาจจะเปิดเพลงแกรมมี่อยู่ที่สามสี่เพลงแล้วไปเจอเพลงคนอื่นเขา
และไอ้คนนั้นเขาไปจับพอดีอันนี้อันนี้เดือดร้อนละ
ซึ่งเรากำลังคิดอยู่ว่าเราเอ๊ะอย่างนี้เราก็น่าจะปรับ
หมายความว่าเช่นมาในช่องแกรมมี่
ไม่ใช่ว่าทุกเพลงจะเป็นแกรมมี่จะมีสิทธิ์จัดเก็บนะครับ
บางทีเราได้สิทธิ์ทำต้นแบบเดียว
ไม่ใช่บางทีเช่นเราทำบันทึกวรรณกรรมสมมติเราไม่ใช่
เราเราไม่ได้ถือลิขสิทธิ์จัดเก็บเราทำต้นแบบ

แต่มันทำให้คุณ ถ้าคุณเจตนาคุณใช้เพลงแกรมมี่
หรือเพลงที่แกรมมี่ดูแลอยู่ โดยไม่ไม่มีข้อรบกวนจากปัญหาเจ้าอื่นเนี่ย

ก็จะสะดวกสบาย สะดวกขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นครับ
ค่ะอย่างการเอ่อหลักการสุ่มตรวจหรือว่าส่งเจ้าหน้าที่ลงไปเรียกเก็บลิขสิทธิ์อะค่ะ
ทางค่ายมีหลักการหรือขั้นตอนยังไงบ้าง
มีขบวนการเยอะหมดเลยแต่ส่วนมากมันก็มีเซลล์พื้นที่อยู่แล้วล่ะ
เขาก็จะดูแหละร้านเล็กร้านใหญ่เขาก็ไปดูไปให้ไปให้
เขามีที่ตั้งอะคือลักษณะร้านค้ามันก็บอกอะ
เช่นคุณบอกเปิดเพลงเพื่อฟังเองมักจะเถียงกันตรงนี้

ถ้าคุณนั่งอยู่ตำส้มตำแล้วลำโพงอยู่ข้างๆ
หุ่นเล็กๆทรานซิสเตอร์เนี่ยมันคงไม่ส่งเสริมการค้ามั้ง
แต่ถ้าคุณตั้งตำส้มตำแล้วลูกค้านั่งอยู่นู่นแล้วมีลำโพงอยู่นู่นน่ะ
อันนี้ส่งเสริมนะมันชัดน่ะ มันมันชัดอยู่แล้ว

ว่าตกลงมันส่งเสริมไม่ส่งเสริมเราให้นโยบายว่าเฮ้ย เอานะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อย่างนี้ชัดเจนไงว่าอันนี้คุณจะบอกว่าไม่ส่งเสริมมันเป็นไม่ได้
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบไหมคะ?
หลายๆคนถ้าไม่รู้ก็จะมองว่าเอ้ยเหมือนทางค่ายแบบ คือมันมันมัน
มันบอกว่าเวลาข่าวร้ายมาเนี่ยนะ
เวลาโดนกล่าวหามาก่อนนี่จะโดนคนแก้จะเหนื่อยมาก
แล้วควรแก้นี่ไม่ค่อยมีใครฟังละ
แล้วก็ตอนนี้ก็บานไปเรื่องอื่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ผมผมบอกงี้ โจทก์จำเลยมีสองคนนะ
ในคดีคู่กรณีแล้วกันนะก็มีคือเจ้าของสิทธิ์เพลง
กับผู้ใช้สิทธิ์เพลงคนอื่นไม่เกี่ยวเลย
คนที่ไปทานกาแฟเนี่ย นะไม่ได้เกี่ยวเลย
คนคนอื่นไม่เกี่ยวแต่ตอนเนี้ยคนที่ไม่เกี่ยวเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นแบบไม่รู้
เยอะแล้วไปเรื่องอื่นล่ะมันจะไปเรื่องอื่นเยอะไปหมดเลย
นะซึ่งทางบอกเนี่ยตอนนี้ ผมว่าผมว่าผมต้องโทษใคร
ผมถ้าผมโยนกองผมก็บอกว่าหน่วยงานรัฐอะ เพราะคุณมีหน้าที่
ที่ต้องทำความเข้าใจกับคนเรื่องลิขสิทธิ์อยู่แล้ว คุณจะเข้า
เอ อี ซี อยู่แล้ว คุณจะค้าขายกับทั้งโลกอยู่แล้ว
คุณจะละเมิดลิขสิทธิ์อยู่ประเทศเดียวยังประชาชนคนไทยออกมาเป็นว่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์ โอ้โหคุณ
มันจะไปอยู่บนโลกเดียวกับเขาแล้วอยู่อยู่แล้วนะเนี่ย มันเป็นไม่ได้
เขาเป็นสิทธิพื้นฐานที่คนเขารู้ เพราะประเทศไทยไม่เคยส่งเสริมการสร้างลิขสิทธิ์ไง
คิดจะใช้แล้วก็ไม่มีตังค์ก็เลยจะขโมย แค่นั้นเอง
ถ้าเราส่งเสริมทุกคนผมยินดีเลยที่ทุกคนบอกว่า
งั้นแต่งเพลงเองเปิดให้ร้านตัวเองดีครับ
มันจะได้มีคนสร้าง สร้างงานเยอะๆ
ดีเพราะถ้าคุณคิดว่าเออนี่เป็นโอกาสที่เราจะสร้าง
ผมยกตัวอย่างคนนี้อ่านอ่านเอ่ยชื่อแล้วกันแบบของฝรั่งชื่อ

ทำไปทำมามันดังกลายเป็นสินค้าเลย

มีลิขสิทธิ์ของเขาละกลายกลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เองละ

ร้านค้าหรือใครที่อาจจะแบบยัง งงหรือไม่ เข้าใจตรง นี้มีอะไรบ้าง คืออันที่หนึ่งเลย นะมันไม่ได้เกี่ยวกับ

ไม่ให้เกิดเพลงไทย เปิดเพลงสากล
ทุกเพลงมีลิขสิทธิ์หมด เพียงแต่ว่าเขาจะเดินไปเมื่อไหร่
แล้วก็บอกว่าบางคนเขาอาจจะบอกว่าอ้าวเปิดเพลงเข้าฟรีก็เรื่องของเขา
เราดูแลศิลปินคนแต่งเพลงเยอะมาก
ซึ่งบางคนมันคงไม่มีใครไม่เอาอะนะแต่ว่า
ยิ่งวันนี้เขาก็บอกเป็นรายได้ของเขาพึงมีพึงได้ของเขา
ทำไมไม่ให้เขาล่ะ เรามีหน้าที่เราเป็นหน้าที่พันธกรณีที่เราต้องดูแลให้เขาอยู่แล้ว
เราไม่ไปเก็บเขาก็ถามว่าทำไมไม่เก็บเงินให้ผม
นึกออกไหมมันก็ต้องทำให้เขาอยู่แล้ว
มันเป็นสิทธิ์ที่เขาพึงได้มันแค่นั้นเองที่เหลือก็ช่วยกัน
คนละไม้คนละมือดูแลดูแลคนเจ้าของสิทธิ์บ้าง
คุณรักศิลปินแล้วคุณรักคนทำให้ศิลปินสักหน่อยไม่ได้เหรอ